พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ

เพราะว่าคนแถวบ้านจู่คิดว่าเพื่อนบ้านเป็นปอบฮะ
เอามีดไล่ฟันแล้วก็ส่งเสียงดัง
ทำท่าทำทางเหมือนบริกรรมคาถาด้วย

ได้วะได้วะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รถมึงวะ เฮ้ย

Mẹ thế. Không, Không. Bố mẹ.
ทุบรถค่ะทุบรถ
เฮ้ยระวังโดนเด้อแก

พระธาตุพนม เข้าทรงเจดีย์
นี่ฮะพระธาตุพนมพระปฐมเจดี
แล้วก็ตะโกนลั่นเฮ้ยอยู่แบบนั้นฮะ

ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ก่อนเป็นหลักฐานนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เดินถือมีดตะโกนเหมือนคนคลั่ง

ทำท่าทำทางเหมือนบริกรรมคาถาอะไรต่าง
สวดบทนั้นบทนี้ทุบทำลายข้าวของแถวนั้นครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับในหมู่บ้านธาตุงาม
พื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ไล่ทำร้ายชาวบ้านเจ็บไปห้าคน

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปเจอหนึ่งในคนที่บาดเจ็บ
เดี๋ยวลองดูฮะคนเจ็บนี่ยังแปะผ้าก๊อสอยู่เลยครับ

ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเมื่อคืนกลางดึก

คนก่อเหตุที่มีอาการเหมือนคนหลอนคนคลั่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ขี่มาเสร็จแล้วมาชนเสาหน้าบ้าน
เสียงโครมเธอตกใจออกไปดู
เป็นอะไรกันหรือเปล่าพี่เกิดอะไรขึ้น
เขาคลั่งคว้ามีดที่เขาพกมาเนี่ยมาฟันแขน

โดนไปหนึ่งฉับฮะฟันแขนเพื่อน

แล้วก็ใช้ทั้งมีดทั้งไม้ไล่ทำร้ายเธอครับ

ทุบรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่จอดอยู่จนเสียหาย

ก็จับตัวคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปโรงพัก

ตัดภาพไปโรงพักฮะ

ปรากฏว่าตอนช่วงสายที่ผ่านมาเขาส่างเมาแล้ว

เกิดอะไรขึ้นคุณไปทำอะไรชาวบ้านเขาเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ
เขาพูดคุยบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ

อ้าว ไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ?
ผมไม่ได้ทำอะไรใครสักหน่อยไม่ได้ทำ
นี่นะฮะ หลักฐานมันชัดเจน
คลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้คลิปตอนที่ไปคุมตัว
นัทธพงศ์มีอาการคลั่งมีอาการเหมือนหลอน
เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
นี่นะฮะแต่เบื้องต้นแจ้งไปก่อนสามข้อหา
บุกรุกเคหาสถานยามวิการทำลายทรัพย์สิน
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นก่อนคุมตัวฝากขัง
เมาแล้วก่อเหตุหรือ
สาเหตุก่อนที่จะมาหลอนมาคลั่งเกิดจากอะไร